เป็นเหตุการณ์สามีใหม่ไปทวงค่าเลี้ยงดูบุตรจากสามีเก่า
เพราะว่าภรรยามีลูกติดมานะก็ต้องไปทวงเนี่ยนะคะ
แต่สามีเขาไม่ให้โมโหกันด้วยทะเลาะกันด้วยนะคะ
สรุปสุดท้ายสามีใหม่ค่ะใช้มีดแทงสามีเก่า
เจ็บไปเลยนะคะสามแผลนี่เป็นกล้องวงจรปิดจับภาพ
ช่วงที่ยื้อยุดจุดกระชากันแบบนี้แล้วสรุปนะคะ
เอาของมีคมขึ้นมาแทงสามีใหม่
นอกจากนี้ยังทำร้ายคนอื่นในบ้าน
ได้รับบาดเจ็บไปอีกสามคนนี่นะคะ
ผู้ก่อเหตุเป็นสามีใหม่จะใช้คำแทนหลังจากนี้ไป
ก็คือสามีใหม่นะคะชื่อว่านายเดชาม่วงงาม
อายุสี่สิบห้าปีอาชีพรับจ้างขับรถแห่โฆษณา

แล้วก็ใช้มีดปลายแหลมแทงคนในร้าน
หน้าลูกค้าเลยตอนนั้นมีลูกค้ามาซื้อของด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้เองนะคะ

ดเป็นพื้นทั่วบ้านเต็มไปหมดเลย
ส่วนคนที่ถูกแทงเป็นสามีเก่า
ชื่อว่านายจักรพงศ์ขุนชำนาญอายุ สี่สิบแปด ปี

ก็คือนางสาวทัศวรรณเก็บเพศอายุสามสิบเจ็ดปีพันรยา
ถูกแทงที่ใต้ขาใต้ตาข้างซ้ายบาดเจ็บเล็กน้อย

นายชันวิทย์แทร่ตั้งเป็นหลานชายเจ้าของร้าน
โดนแทงที่หน้าท้องหนึ่งแผล
ทั้งหมดมีพลเมืองดีช่วยเหลือก็คือการนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ส่วนผู้ก่อเหตุได้รับบาดเจ็บหรือไม่

แต่ว่าตอนนี้หลบหนีไปค่ะ
สามีเก่าผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะ
เขาเล่าว่าก่อนจะอยู่กินกับนางสาวทัศวรรณ
ตัวเองเนี่ยมีพันรยาแล้วก็ลูกมาก่อน
กระทั่งมีการหย่าร้างไปห้าปี
แม้ว่าการหย่าร้างมันจบไปแล้ว
แต่เขายืนยันว่าเขารับผิดชอบค่าใช้จ่ายและค่าเลี้ยงดูอยู่ตลอด
และหลังจากนั้นค่ะอย่าร้างไปก็มาคบ
กับภรรยาคนใหม่ก็คือนางสาวทัศวรรณที่ถูกแทงไปด้วยเนี่ยนะ
ต่อมามาทราบว่าอดีตพันรยาที่หย่าร้างไปเมื่อห้าปีที่แล้ว
เขาไปมีสามีใหม่ชื่อว่านายเดชาซึ่งเป็นคนก่อเหตุนี่แหละ
แล้วก่อนเกิดเหตุทำอะไรอยู่
เขาบอกว่าตัวเองยืนล้างขวดนมอยู่หลังบ้าน
ระหว่างนั้นสามีใหม่บุกมา
เรื่องที่บุกมาก็คือมาขอเงินค่าเลี้ยงดูลูกของอดีตพันรยา

ก่อนจะบอกว่าถ้ามีปัญหานัก
อยากได้นักเนี่ยไปแจ้งความที่โรงพักเลย

หลังจากนั้นค่ะผู้ก่อเหตุเข้ามาตบที่หน้าอย่างจังหนึ่งครั้ง
แล้วก็ชักมีดที่พกมาพุ่งมาแทงเขาเลย
แต่ว่าหลานค่ะหลานได้ยินเสียงคนทะเลาะกันที่ชื่อว่านายชาญวิทย์เนี่ยนะ
กระโดดเข้ามาขวางจนทำให้มีดเฉียวเข้าที่ท้อง
แล้วก็เกิดการยื้อแย่งของมีคมกันตามคลิปกล้องวงจรปิด

ตีนายเดชาซึ่งเป็นสามีใหม่เป็นการป้องกันตัวไปหนึ่งครั้ง
ด้านสามีใหม่ผู้ก่อเหตุก็เลยใช้มีดแทงตัวเองหลานชายและภรรยาจนได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็วิ่งไล่กันจนออกนอกร้านไป
สามีเก่าให้การเพิ่มเติมบอกว่าจริงแล้วตัวเองกับผู้ก่อเหตุเคยเป็นเพื่อนกันสมัยเรียน
ตอนเรียนกันก็ทะเลาะกันมาอยู่แล้วแหละ
และเนื่องจากสามีใหม่มักจะมารังความและมักจะมาใส่ร้ายตัวเองให้เสียหาย
แล้วก็บอกให้รับผิดชอบเรื่องต่างในอดีต
ซึ่งตัวเองก็ไม่เคยไปยุ่งไปเกี่ยวอะไรกับคู่ของเขาแล้ว

หลังจากที่สามีใหม่ก่อเหตุนะคะขับรถหนีไป
แต่ว่าสุดท้ายตำรวจตามรวบตัวได้ตอนนี้ถูกดำเนินคดีที่สภ.ปะเหลียนค่ะ